คุณผู้ชมคะต้องช่วยกันให้กำลังใจน้องคนนี้กันหน่อยนะคะ
น้องฟาค่ะเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่สิบห้าปี
น้องฟาเนี่ยเป็นนักกีฬายกน้ำหนัก
หน้านี้ได้แชมป์นะคะชิงถ้วยพระราชทานในหลวงราชการที่เก้า
และเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
แล้วน้องฟาเนี่ยเขาซ้อมยกน้ำหนักเมื่อยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชนะคะแต่ปรากฏว่าจังหวะที่ยกน้ำหนัก
ซึ่งลูกเหล็กเนี่ยน้ำหนักรวมร้อยหกสิบห้ากิโลกรัม
จังหวะนั้นเข่าซุดเข่าซุดแล้วเหมือนกับมันจะร่วงลงมา
ไม่มีแรงเพื่อนก็ช่วยกันผลักไปข้างหน้า
เพื่อไม่ให้ลูกเหล็กมาทับที่ศีรษะหรือว่าทับที่คอ
แต่ปรากฏว่าไปไม่พ้นนะคะมาทับที่หลังแทนหลังเลย
ใช่ทีนี้น้องเขาก็บาดเจ็บสาหัส
ก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลแต่น้องเขารู้สึกตัวนะคะ
ครับเนี่ยค่ะก็นอนแต่ต้องนอนนิ่งแต่ปัญหาก็คือคุณแม่บอกว่า
ทางโรงพยาบาลที่ทุ่งสงศ์เนี่ยค่ะเขาบอกเลยว่าโอกาสที่น้องจะกลับมาเดินได้ปกติ
น้อยมากแบบศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ คือสภาพเนี่ยคือ
ไม่สามารถขยับอะไรได้เลย ใช่แต่น้องยังไม่รู้ตัวนะ
น้องยังไม่รู้ว่าโอกาสจะมาเดินได้ปกติมันน้อยมากจริงน้องเขาไม่รู้
คุณแม่บอกไม่อยากบอกน้องจะได้ยังมีกำลังใจอยู่
ก็ขนาดให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเพื่อจะขอความช่วยเหลือพาลูกสาวมารักษาที่กรุงเทพเนี่ย
ยังต้องให้สื่อมวลชนไปคุยนอกห้อง ไม่อยากให้ลูกสาวรู้ว่าโอกาสของตัวเองเนี่ยน้อยมาก ใช่
ค่ะทีนี้ค่ะคุณแม่บอกว่าปรึกษาทางโรงพยาบาลที่ทุ่งสงศ์ ครับ
ว่าจะช่วยน้องได้ยังไงดีทางโรงพยาบาลก็แนะนำว่าจริงแล้วควรจะมาที่กรุงเทพ
คุณแม่ก็หาข้อมูลบอกว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า น่าจะช่วยได้
แต่ปัญหาก็คือการเคลื่อนย้ายน้อง จะนั่งรถนั่งรถไฟ
คือถ้าเกิดเคลื่อนแบบทางบกเนี่ยมันจะกระทบกระเทือนเสี่ยงมากนะ
มันจะไปกันใหญ่ มันเสี่ยงมาก ทางเดียวที่ดีที่สุดที่จะช่วยน้องได้
ก็คือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศ แต่คุณแม่ก็บอกว่าค่าใช้จ่ายสูงมาก
หลักแสนถึงหลักล้านนะคะ มันไม่ใช่แค่ขึ้นเครื่องบินแล้วก็เหมือนเรานั่งเครื่องบินไปเที่ยวอะ
มันต้องเป็นเครื่องบินที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยอะ ใช่เนี่ยโอ้โหน้องก็น้ำตาไหลอะ
นางสาวนัทธิดาหรือน้องฟานะคะนามสกุลสุชาติพงศ์อายุสิบห้า อืม
อยู่มสี่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะบาดเจ็บอย่างที่บอกอะค่ะ
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมตอนนี้อยู่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์
น้องฟาขยับตัวไม่ได้แต่ให้ข้อมูลได้คุยได้นะคะ น้องฟาบอกว่าตอนเรียนประถม ครับ
เป็นนักกีฬากรีธาเป็นนักวิ่งอะค่ะพอเข้ามัธยมเป็นนักกีฬายกน้ำหนัก อืม
ที่ผ่านมาฝึกซ้อมมาโดยตลอดนะคะแต่วันเกิดเหตุน้องฟาบอกว่ากำลังยกลูกเหล็กอยู่ดี
เข่าซุด เพื่อนที่ฝึกอยู่ด้วยกันก็เลยช่วยกันผลักให้พ้นจากลูกเหล็ก
จะได้ไม่ทับคอไม่ทับที่หัวแต่เหล็กตกใส่กลางหลังเลย
ทำให้เข่าทั้งสองข้างเดาะร่างเนี่ยซุดหวบลงไปกับพื้นเลยค่ะ
จะเข้าเหล็กแบก ร้อยหกสิบห้ากิโลกรัมค่ะ
แล้วหนูกำลังจะแบกแล้วเพื่อนเซฟออกมา แล้วอยู่ดีๆเขามันก็ซุดลงไปค่ะ
แล้วเพื่อนก็เลยแบบผลักหนูอย่าให้มันโดนคอค่ะแล้วทีนี้เพื่อนมันรับไว้ไม่ทัน
เหล็กมันก็เลยตกใส่หลังแล้วก็เข่ามันซุดแล้วก็เข่าข้างล่างมันชาค่ะ
แล้วหนูก็นอนลงไปแล้วหลังข้างหลังมันก็สั่นไปเลย มันจะมีแบบ มันเริ่มดีขึ้นขึ้นเรื่อยๆ
สู้อยู่นะ มันชาไหม ไม่ไม่ชาแล้วค่ะแต่ว่าขามันไม่ไม่ค่อยรู้สึก
มันเหมือนขยับไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ หนูไม่คิดที่จะเป็นยกน้ำหนักเลยค่ะ
แต่ว่าโค้ชที่หนูซ้อมอยู่ตอนป หก แกพาหนูเข้ามา หนูก็เลยต้องซ้อม
พอหนูเข้ามาหนูก็รู้ว่าหนูเข้ามาถึงที่จุดนี้แล้วหนูก็ ต้องดีดตัวเองขึ้นมาให้ได้

อืมคือเด็กเด็กเนี่ยเป็นนักวิ่ง พอขยับขึ้นมา ค่ะ
โค้ชก็พาเข้าทีมยกน้ำหนัก อืมแล้วน้องเขาแบบพอเป็นนักกีฬาไง
ก็ต้องก็ต้องซ้อมอะ ก็ไปถึงระดับจังหวัดระดับถึงตัวแทนภาคใต้อะ
ใช่แม่บอกว่าน้องเนี่ยเป็นตัวแทนจังหวัดเป็นตัวแทนภาคใต้
แล้วก็ขยันฝึกซ้อมมากไปแข่งขันกีฬายกน้ำหนักเยาวชนตลอดนะคะ
ครับ แล้วก็คุณแม่ก็คือคุณแม่สุภาพรสุชาติพงศ์นะคะ
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยน้องก็ได้ผ่าตัดเบื้องต้น
พอออกจากห้องผ่าตัดคุณหมอบอกครอบครัวเลยว่าทำใจนะ
เพราะน้องฟาแทบจะหมดโอกาสกลับมาเดินได้เหมือนปกติ
คือคุณแม่บอกว่า คุณหมอบอกว่าโอกาสที่จะกลับมาเดินได้เหมือนคนปกติอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เนี่ยคุณแม่ต้องไปหาที่คุยเงียบอะ
ไม่อยากให้ลูกได้ยินอะ คุณหมอบอกแนะนำคุณแม่ให้เตรียมทำรั้วนะ
ทำราวนะสำหรับน้องฟาให้เกาะเพื่อทำกายภาพ
แม่ก็เลยบอกว่าพยายามหาช่องทางเพื่อที่จะช่วยลูกให้เต็มที่ที่สุดนะคะ
ครับแล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในกรุงเทพ
มีคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะคุณแม่ก็เลยส่งแผ่นฟิล์มเอ็กซาเรย์ของน้องฟา
ส่งประวัติการรักษาไปให้ทีมแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎวินิจฉัยดูนะคะ
ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแจ้งกลับมาที่คุณแม่ว่าเคสของน้องรุนแรงมาก
ครับ หนักมากทั้งในส่วนของกระดูกกล้ามเนื้อเอ็นเส้นเลือด
ระบบที่เกี่ยวข้องกับประสาท การส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
มีความเสี่ยงขั้นสูงสุดค่ะโอ้โหคือถ้าผิดพลาดในการเคลื่อนย้าย
แม้แต่นิดเดียวเนี่ยอาจจะทำให้หมดโอกาสในการรักษาทันทีนะคะ
อืม แล้วรถพยาบาลที่ทุ่งสงศ์เนี่ยค่ะของทางโรงพยาบาลทุ่งสงศ์เนี่ย
เขาไม่เคยย้ายผู้ป่วยออกนอกเขตจังหวัดเลยเป็นโรงพยาบาลเล็กหน่อย
ครับ ทีนี้ถ้าจะย้ายไปรักษาที่อื่นทางโรงพยาบาลบอกว่า
ทางครอบครัวต้องพาไปเองแล้วก็แนะนำให้บล็อกหลังผู้ป่วย
ถ้าจะเคลื่อนย้ายแต่มันก็เสี่ยงนะเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกเคลื่อน
หรือกระดูกอาจจะแตกเพิ่ม ดังนั้นช่องทางการเคลื่อนย้ายที่ปลอดภัยที่สุด
ก็คือการเคลื่อนย้ายโดยเครื่องบินขนย้ายผู้ป่วยทางอากาศแต่โอ้โห
อัตราค่าบริการสูงมากหลายแสนถึงหลักล้านนะคะ โอ้โห
คุณแม่บอกว่าจนปัญญาจริงไม่มีเงินก็ขอวิงวอนผู้ใจบุญ
เจ้าของบริษัทผู้ประกอบการอากาศยานเคลื่อนย้ายผู้ป่วยช่วยเหลือหน่อยได้ไหม
ให้ความอนุเคราะห์การเคลื่อนย้ายลูกสาวจากโรงพยาบาลทุ่งสงศ์ไปโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ไหม

อีกสักครู่นะท่านผู้ชมครับมีข่าวดีนะ

สี่สิบสาม ปีเป็นโค้ชของน้องฟา

แลการฝึกซ้อมดูแลนักกีฬายก

สวัสดีอีกสักครู่นะทุกผู้ชมครับมีข่าวดีนะครับวันนี้เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ

ก็ซุดแล้วเหล็กที่ยกก็

แบบนี้ แล้วก็ได้จำลองเหตุการณ์ให้ทีมข่าวของเราดูว่าวัน
นั้นมันเป็นยังไงค่ะท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพ

เขาเรียกท่าแบกย่อด้านหลัง สควอต คล้ายๆสควอตอะค่ะ เอาเหล็กขึ้นมา
ติเหตุจริงจริงอะเราก็สุดวิสัยที่จะเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมี
คู่บอดี้คู่อะไรก็ช่วยกันอยู่ สำหรับน้องฟาเป็นนักกีฬา
ขยันฝึกซ้อมนะครับปัจจุบันอายุสิบห้านะฮะเป็นตัวแทน
ของภาคใต้ไปแข่งขันกีฬายกน้ำหนักเยาวชนมาตลอดนะครับ
ตอนมหนึ่งเป็นตัวแทนไปแข่งขันกีฬายกน้ำหนักเยาวชน
หญิงชิงถ้วยพระชธานในหลวงราชการที่เก้านะครับ
ก็ได้รางวัลชนะเลิศมาเมื่อตุลาคมหกหนึ่งตอนนั้น
มสามแล้วนะครับก็ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน
ชิงถ้วยพระชธานพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้า
อยู่หัวที่ราชบุรี การฝึกซ้อมที่เจ็บเมื่อ ยี่สิบเจ็ด
พฤษภาคมเนี่ย กำลังฝึกซ้อมนะหลังจากกลับจากการ
แข่งขันที่บุรีรำนะฮะเพื่อเตรียมตัวไปแข่งขันชิงถ้วย
พระชธานในหลวงรัชกาลที่สิบที่จังหวัดขอนแก่น มี
กำหนดเนี่ยจะแข่งสิบเอ็ดมิถุนายนที่จะถึงนี้แล้ว
มค่ะ แต่ก็ไปไม่ได้แล้วนะครับ นายนิวัฒน์ลิ้มสุขนิรันดร์
เลขาธิการสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
บอกว่าทางสมาคมก็ทราบเรื่องแล้วนะครับ ส่วนการช่วย
เหลือน้องฟานั้นสิ่งสำคัญตอนนี้ก็ต้องเน้นถึงความปลอด
ภัยขั้นสูงสุดในการเคลื่อนย้ายตัวเด็กก่อน รวมถึงขั้น
ตอนการรักษาซึ่งตอนนี้ทีมแพทย์กำลังวางแผนกันอยู่
กำลังประสานผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกจากโรงพยาบาลค่าย
ชิราวุฒิให้อีกทางหนึ่งด้วยแล้วทางสมาคมยกน้ำ
ก็จะติดตามเรื่องเกี่ยวกับประกันอุบัติเหตุว่า
โรงเรียนเขามีให้ไหมอ่าจะได้มาช่วยเหลืออ่า
น้องฟากับครอบครัวด้วยนะครับ อืม ทีนี้ค่ะอย่างที่บอก
คุณผู้ชมว่าล่าสุดมีข่าวดีอ๋อมีข่าวดีนับเป็นพระ
มหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ เมื่อช่วง ครับ
เย็นที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรง
พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันเอกโสรัตน์สมุทร
ทวานิชผู้มนุยการโรงพยาบาลค่ายเทพสตรีศรีสุนทรเป็น
ผู้แทนพระองค์ไปเยี่ยมให้กำลังใจน้องฝ่าพันเอกโสรัต
บอกว่าในหลวงทรงมีความห่วงใยหลังทรงทราบเรื่องที่เกิด
ขึ้นจึงมีรับสั่งให้รับน้องฟาเป็นคนไข้ในพระบรม
ราชานุเคราะห์แล้วค่ะ สร้างความปลาปลื้มให้กับครอบครัวของ อืม
น้องฟานะคะและตัวน้องฟาเองนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดไม่ได้จริงจริง หลังจากนี้นะคะจะมีการหา ครับ
รือร่วมกันระหว่างผู้แทนพระองค์คณะแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายเทพสตรีศรีสุนทร
คณะแพทย์ของโรงพยาบาลทุ่งสงศ์และครอบครัวของน้องฟา
ข้อสรุปในขณะนี้ก็คือจะมีการเคลื่อนย้ายน้องฟาค่ะครับ
จากโรงพยาบาลทุ่งสงศ์วันอังคารที่สี่มิถุนายนนี้นะคะ
เก้านาฬิกาไปขึ้นเครื่องบินพิเศษที่กองบินเจ็ดจังหวัดสุราธานี
แล้วก็จะเคลื่อนย้ายต่อไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรุงเทพค่ะ
อืม ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบไปนะครับ
ทราบว่าเบื้องต้นจะเป็นทางเครื่องบินของกองทัพ นะฮะ ค่ะ
ก็ถือว่าน้องฟาตอนนี้ก็ได้รับข่าวดีนะครับ ใช่ค่ะ
ทั้งครอบครัวเลยนะครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องฟากันด้วยนะคะ ครับ